ราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐี

คะถ้าอยากรู้ติดตามกันเลยกับหมอไก่พอพาทินีค่ะไป
เดี๋ยววันนี้ค่ะหมอไก่จะมาเช็คดวงสามราศีนะคะ
ที่มีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดา

อันดับที่สามค่ะคือชาวราศีมีนนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ
ในเรื่องของพวกโชคลาภหรือว่าเงินทองเนี่ยต้องขอยกให้ราศีนี้เขาเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศรีมีนค่ะดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ
ก็คือจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามา
และชาวราศรีมีนค่ะไม่ใช่ว่าดวงดีแบบฉาบฉวยนะคะ
แต่ว่าจะดวงดีแบบระยะยาวนะคะดียาวไปสามเดือนเลยทีเดียวนะคะ
ก็คือตั้งแต่ในเดือนนี้เดือนมกราคมนะคะกุมภาพันธ์
และเดือนมีนาคมนะคะเรียกได้ว่ามีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบจุกๆเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศรีมีนคนไหนนะคะทำงานประจำแล้วทำอาชีพเสริมควบไปด้วย
โอ้โหอันนี้เรียกว่าดีมากมากเลยค่ะเพราะว่าชาวราศรีมีนเนี่ย
จะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์แบบจนนับไม่ทันสงสัยสองมือเนี่ยโอ้โหคงจะนับกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะคะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีมีนคนไหนค่ะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วอันนี้เรียกได้ว่าดวงดีสวนกระแสนะคะ
คนอื่นเนี่ยอาจจะเงียบแต่ว่าชาวราศรีมีนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ารับทรัพย์อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการหาเงินนะคะดิฉันไม่ค่อยห่วงชาวราศีมีนเท่าไหร่แต่ว่าจะห่วงในเรื่องของการเก็บเงินซะมากกว่านะคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยหาเงินได้มากแต่ว่าเก็บเงินไม่อยู่เนี่ยอันนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ
ดิฉันขอแนะนำค่ะให้ชาวราศรีมีนนะคะวางแผนในเรื่องของการเงินตั้งแต่เนิ่นนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีคราวนี้แหละค่ะ
ชาวราศรีมีนเนี่ยจะมีโอกาสได้จับเงินถุงเงินถังนะคะฐานะจะมั่นคงในช่วงนี้ค่ะ
สำหรับเรื่องของโชคลาภของชาวราศรีมีนนะคะถ้าถามว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภกับเขาบ้างไหม
บอกได้เลยนะคะว่ามีโอกาสค่ะชาวราศรีมีนนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบ
แบบพอหอมปากหอมคอนะคะ ได้โชคลาภแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
อันดับที่สองนะคะก็คือชาวราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะพื้นฐานดวงชะตาของคุณ
คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะเป็นคนที่มีไหวพลิบในเรื่องของการทำมาหากินอย่างมาก
และในช่วงนี้ชาวราศีกุมจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากเลยค่ะ
แต่ปัญหาของชาวราศีกุมไม่ได้อยู่ในเรื่องของการหาเงินนะคะ แต่ว่าปัญหาของคุณอยู่ในเรื่องของการเก็บเงินซะมากกว่าค่ะ
เพราะว่าชาวราศีกุมนะคะในช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยค่ะ
เรียกได้ว่าค่าใช้จ่ายแบบเบี้ยบ้ายรายทางเดี๋ยวจ่ายไอ้นู่นเดี๋ยวจ่ายไอ้นี่นะคะ
เรียกได้ว่าเปิดประตูบ้านมาโอ้โหก็เจอค่าใช้จ่ายมารอตั้งแต่เปิดประตูบ้านแล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมนะคะรู้จักบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีอันเนี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
และถ้าชาวราศีกุมนะคะจะถามหาในเรื่องของโชคลาภนะคะว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของฉันจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างไหม
บอกได้เลยนะคะว่าอยู่ดีนะคะโลกก็เหวี่ยงโชคลาภเข้ามาในชีวิตของคุณ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นโชคลาภแบบก้อนใหญ่ใหญ่โตมโหลาน
แต่ว่าก็ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยโอ้โหใจชื้นแล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างมากเลยค่ะ
สำหรับอันดับที่หนึ่งก็คือ ชาวราศีธนูค่ะ
ก่อนอื่นหมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศีธนูค่ะเป็นราศีที่ดวงดีแบบรอบด้านเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักค่ะ

เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะจะมีกระแสเงินสดไหลเข้ากระเป๋าของชาวราศีธนูอย่างต่อเนื่อง
ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะหวังในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ก็มีโอกาสที่จะได้
ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาสักนิดนึงไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บทันใจ
แต่ชาวราศีธนูก็มีโอกาสสมหวังในเรื่องของรายได้ก้อนใหญ่ค่ะ
นอกจากชาวราศีธนูจะได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงแล้วนะคะ
ชาวราศีธนูเองยังมีโอกาสที่จะได้ลาบแบบฟุกอีกด้วย
ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูคนไหนที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงในคราวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้อยู่นะคะ
สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในสามอันดับราศีผู้โชคดีในเรื่องของการเงินนี้ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับน้ำบ่อยๆเพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภและการเงินค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมคุณชนะคุณใบตองสวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่นะครับ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้เอาล่ะใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นราศีที่ดวงดีก็ดีใจด้วยแต่ใครที่แหมไม่ใช่ราศีฉันไม่เป็นไรชีวิตเราอยู่ด้วยด้วยความหวังนะคะและที่สำคัญตั้งใจทำงานกันนะ